ปิ่นปักผมดอกกาสลองหรือเรียกอีกชื่อว่าดอกปีบนี้
ช่างจะทำเรียนแบบดอกกาสลองซึ่งมีลักษณะดอกแหลม
เล็กยาวสีขาวกระจุกตัวตามกิ่งก้าน
ด้วยการใช้วัสดุเป็นแผ่นเงินในการทำกลีบดอก
และใช้ลูกปัดโลหะทำเป็นเกษรเพื่อให้มีความสวยงามใกล้เคียงกับของจริง
นอกจากนี้การเข้าช่อจัดช่อของกาสลอง
ช่างก็จะต้องคำนึงถึงขนาดช่อเช่นจัดเป็นช่อที่มีจำนวนหกดอก
จะได้ไม่แน่นช่อจนเกินไปและเกิดความสวยงามขณะติดมวยผม
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน